ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าแม่เป็นแล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิต
ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหนภายในใจของผู้เป็นแม่
ก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อยากจะดูแลจุนเจือลูกหลาน
เหมือนต้นไม้ที่พยายามให้ร่มเงา
ถึงแม้ว่าตัวเองจะโรยลาแล้วก็ตาม

ดูแลลูกดูแลหลานมาตลอด

ไม่มีวันไหนที่แม่จะยอมแพ้ไง
แม่เป็นวิรบุรุษในดวงใจเลย
ป้าชื่อป้าสัญญาสมิง อายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพรับจ้างกรีดยาง
บ้านนี้ป้าอยู่กันเจ็ดคนมีป้าแล้วก็มีตา

แล้วก็มีบอยลูกเขย

ลูกกับลูกเขยก็ไปกรีดยางด้วยกัน
ไปกรีดยางไว้ไม่ได้ทุกวัน
บางทีลูกเขยก็หาอาชีพเสริมไปขับรถ
แล้วอย่างลูกสาวเขาก็ไปทำเสริมสวย
ทุกวันนี้นะสามคนรวมมาสี่ร้อยกว่าบาท
มันลำบากตรงที่ว่าทำแล้วก็

ช่วงที่ลำบากที่สุดคือช่วงโดนตัดไฟ
หลานก็อยู่กันไม่มีข้าวหุงกิน

ไอ้ตัวเล็กก็ถ้าทนไม่ไหวก็เอากระดาษมาพัด
ก็อยู่แบบนอนเหงื่อแตกเนี่ย
ช่วงที่ไฟดับก็สงสารลูกสงสารหลาน
สงสารทั้งครอบครัวแหละแต่ว่า

พอเราจะหมดเราก็เอาใหม่
แล้วเราก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเข้ามาเรื่อย
และทีนี้เราก็ต้องมีอาชีพอื่น
ให้ที่ใครรับจ้างเราเราก็ไปทำ

ไปรีดผ้า ไปทำงาน รับจ้างทั่วไปแหละ

แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปกรีดยาง
รถมอเตอร์ไซค์ล้มก็กิ่งไปเลยไปเป็นท่า

ต้องออกไปตัดยางไม่เคยได้พักเลย
มันนึกถึงแต่ห่วงลูกห่วงหลาน
จะเป็นทุกข์ตรงที่ว่าเราตัดยางไม่ได้ทำงานไม่ได้

ถามตัวเองว่าเหนื่อยมากไหมก็เหนื่อย
แต่มันเห็นลูกเห็นหลานไม่มีข้าวกิน

มันต้องทำอะ เพราะว่าไม่ไปมัน
ก็ไม่พอ เราก็ลำบาก
ก็ต้องทนอะ

อยากจะช่วยยายแบ่งเบาภาระยาย
ยายควรพักผ่อนให้ลูกหลานทำอะไรแบบนี้ค่ะ
คิดว่าที่ยายยังทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัว
ก็เป็นห่วงยายยายสุขภาพไม่ค่อยดี
ตอนนี้แม่ป่วยเป็นไทรอยด์ ป่วยมาสามเดือนแล้ว
ร่างกายเขาบางทีไม่ไหวนะ

แล้ว รู้สึกสงสารแม่เพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงลูกตลอด
ก็อยากให้แม่สบายมากอยากให้เขาได้พักมั่งอะ
อยากให้เขาหายอยู่กับเราไปนานนาน
นะจ๊ะ ถ้าไม่มีแม่เราก็อยู่ไม่ได้
นอนชีวิตป้าจะสู้ไปได้ขนาดไหน

ก็จะอยากทำร้านเสริมสวยต่อให้ลูก
ก็นึกถึงหลานนึกถึงลูกว่าเออ
เราจะต้องสู้ต่อไปให้เขาโต
อยากให้เขาเรียนให้เขาจบกันอยากให้เขาโตกัน

เรายังอยู่ก็ต้องช่วยเขาก่อน
ขอต้อนรับครอบครัวของแม่นิดจากจังหวัดจันทบุรี

ถ้าว่างจากกรีดย่างก็รับจ้างทุกอย่างจ้ะ

ก็ซักผ้ารีดผ้า
แล้วก็เก็บกวาดร้านเสริมสวยจ้ะ
มีหน้าเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าวจ้ะ

มีวันหยุดกับเขาบ้างไหมครับ

เพราะว่าวันไหนหยุดเราก็หาทำต่อไป
ถ้ามีตรงไหนเขาจ้างคือเราจะไป

ก็ต้องทนทำไปตลอดจ้ะ
ที่ต้องทำงานหนักกันขนาดนี้ในตอนนี้

หนี้รายวันต้องส่งเขาวันละสองร้อยห้าสิบทุกวัน ห้าพันจ้ะ ไปกู้เขามาเท่าไหร่คะ สาเหตุที่ต้องกู้หนี้มาเนี่ยเกิดจากอะไรครับแม่ มันเกิด
จากว่าเราทำแล้วมันเนี่ยฝนตก ตัดยางไม่ได้เราก็ไม่มีเงินกันเลย บอกกับลูกสาวว่าเออ เรากู้เงินเนาะมาซื้อข้าวสาร
ก่อน นี่เป็นหนี้เขามานี่นับว่านานหรือยังอะครับ ก็นาน
ตั้งแต่เป็นเป็นปีแล้วปีสองปีแล้ว
ก็ปีสองปีเนี่ยที่เพิ่งเริ่มกู้กันมานะครับ
พอเด็กก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วเห็นบอกว่าหลานก็ต้องผ่าตัดเหรอครับ
คนคนไหน น้องแพงจ้ะเขาล้มล้มหัวตีราวบันได
หนูไปเป็นเกิดอุบัติเหตุอะไรนะ
ไปทำบุญวันที่สิบสองเมษา
แล้วก็เล่นกับพี่กับพี่เขาแล้วพี่เขาก็ฉากแล้วหงายท้องหัวตีราวบันได
แล้ววันนั้นก็ปวดหัวทั้งวัน
พอส่งโรงพยาบาลหมอส่งปกเก้าด่วนเลย

ตรงไหนลูกหนูขอโทษลูกโดนตรงไหนคะ
หมุนตรงนี้ครับพี่เอ

แสดงว่าฉีกไปเลยอะสิถ้าอย่างนี้
อดมันคั่งตรงไทยทอยจ้ะ
แม่แล้วอย่างนี้ก็คือสรุปว่า
เงินที่แม่กู้มาก็คือต้องมาใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายน้องด้วย
หนี้ด้วยแต่ค่าหมอไม่เสียจ้ะ
แต่ว่าเราต้องใช้จ่ายต่อไปต่อมา

ตอนนี้ค่าน้ำพันหนึ่งค่าไฟสี่ร้อยเก้าสิบบาท

เคยโดนไฟค่ะตัดโดนค่ะไฟ
ที่โดนตัดใหม่เลยครับแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่รู้จะทำไงจ้ะ
ก็ต้องอยู่กันให้หลานอยู่กันมืด

นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่นิดหยุดทำงานไม่ได้

แม้กระทั่งตัวเองต้องล้มลุกคลุกคลานเพราะว่ารถล้ม

เล่าให้เราฟังหน่อยสิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมรถถึงได้ล้ม
มันเกี่ยวกับรากยางเบรกมันเบรกมันไม่ดี
ก็ไปเกี่ยวกับรากยางเราก็ฟ่ำพอดี
ความไปแล้วก็เจ็บหัวเนี่ยปวดหัวปวดไหล่ปวดตัว

ความรู้สึกก็เจ็บแต่ต้องลุกอะ

เขาก็ให้เขาก็ให้มามั่งมากิน
น้าจะคอยให้ตลอดถ้าได้น้อย

ถ้าเกิดกินยาแล้วมันไม่หายเนี่ยต้องไปผ่าออก

ประมาณสามเดือนกินยามาสามเดือน

บอยบ้างบอยก็เป็นอีกคนนึง

แล้วอาชีพเสริมจากกรีดยางแล้วก็คือขับรถ

ก็รายได้ก็วันไหนรถเยอะเราก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับ
เขาก็ให้เป็นเที่ยวป่ะหรือว่าหรือว่าเหมา

ตอนนี้ยังไม่พอครับมันมีรายจ่ายเยอะมากในครอบครัว
เพราะมีลูกเต้าด้วยอะไรด้วยนะครับที่ต้องรับผิดชอบ
ก็ยังมีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพเสริม

ซึ่งบอยไปทำอะไรครับอาชีพเสริม
ก็ไปช่วยเขาตกแต่งดอกไม้เป็นลูกมือเขาครับ

อาชีพ ขับรถตักดิน แล้วก็ไปจัดดอกไม้ในงานแต่ง
ครับ เขาก็พูดกันอย่างเงี้ยบางงานที่เขาว่า หน้าตาไม่น่ามาปักดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย

ใช่สภาพไม่น่าจะเออดอกไม้ดอกนี้สวยนะดูดีนะ

บอยจริงแล้วห่วงอะไรที่สุดในครอบครัวของเรา
ห่วงการเป็นอยู่การใช้ชีวิต อย่างผมก็มีลูกเยอะครับผมก็อยากให้ลูกเรียนสูง

คนสุดท้องนี่คือชื่อชื่อตั้งชื่อพอนี่คือว่าพอแล้วครับ

ตาปิดอู

เป็นหลานคนโตและคนที่สอง
ตอนนี้ช่วยทำอะไรกันบ้างในบ้านลูก

ก็ช่วยงานบ้านแล้วก็ไปทำงาน
แล้วก็ไปช่วยแม่สระผมใดผม

สับสนกับอายุตัวเองอยู่ตอนนี้

ฟุ๊กอยากอยากโตขึ้นฟุ๊กอยากเป็นอะไรลูก

แต่ตอนนี้หนูต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก่อน

วันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิต
ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตแม่นิดคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนครับ
จะเอาไปให้เอาไปใช้หนี้รายวันก่อน
แต่ถ้าเหลือก็จะให้ลูกสาวเปิดร้านเสริมสวย
จะเปิดร้านเสริมสวยให้เขาจะได้มีอาชีพ
จะได้เอามาเลี้ยงลูกต่อไปจ้ะ

หมายของคนที่เป็นแม่ทุกคน

ก็คืออยากให้ลูกมีความเป็นอยู่ที่ดี

แต่หลายบ้านไปไม่ถึงเป้าหมายนั้น
เพราะคำว่าหนี้สิน

ถ้าเราออกจากวงจรหนี้ไม่ได้
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่นิด
ด้วยการตอบโจทย์สี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งจำนวนแปดชาม
ภายในเวลาสามนาที